มาพบกันในช่วงท้ายนะคะช่วงของข่าวบันเทิงค่ะพบกับน้องเชอรี่ค่ะวันนี้สวยมากค่ะแซ่บไหมล่ะพี่มิ้วมากค่ะหนูน่าสวัสดีมากค่ะรู้สึกได้ถึงความจริงใจขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
รุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเจอหน้าเชอรี่แบบนี้มาพร้อมข่าวบันเทิงอีกแล้ว
ข่าวแรกวันนี้ไม่เมาส์เรื่องนี้ไม่ได้อีกแล้วแหละ

เรื่องที่น้องใบเตยเขาตกควายนั่นเองที่จังหวัดสุพรรณบุรี
หลายคนก็พูดถึงประเด็นนี้กันเยอะเลยทีเดียว
แต่ว่าเธอเองเมื่อวานก็มีสปีริตนะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วย
แต่ว่าที่จะพูดถึงเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันทำให้เกิดดาวรุ่งดวงใหม่
แต่ดาวรุ่งที่ว่านี้จะใช่คนหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอะไรติดตามกันค่ะ
จากข่าวดังขึ้นหน้าหนึ่งนะคะใบเตยลูกสาวสาวลูกทุ่งชื่อดังตกควาย
ถ่ายทำละครฉากหนึ่งในท้องนาจังหวัดสุพรรณบุรี
นอกจากจะสร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนนะคะ
แล้วก็ในเวลาต่อมาก็ได้โล่งใจหายห่วงกันแล้วล่ะ
หลังจากที่น้องใบเตยเขาออกจากโรงพยาบาล
รับงานคอนเสิร์ตได้ตามปกติ

เขาบอกว่าเกิดดาราหน้าใหม่

แต่เป็นควายนั่นเองค่ะเจ้าบุญรอดนี่แหละ
โดยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้รับรายงาน

ซุปตาลูกทุ่งดังตกหลังควาย

เดินทางมาขอดูเจ้าบุญรอดกันยกใหญ่เลยทีเดียว

เขาบอกว่าโดยเฉพาะเมื่อวันหยุดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวมาตามมาถามหา
ขอดูซิว่าเจ้าบุญรอดตัวไหน
มากันที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยตลอดทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปแหละส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาปุ๊บ

เจ้าบุญรอดอยู่คอกไหนอยู่กงไหนขอดูหน้าหน่อย

ไปถ่ายรูปด้วยอะไรแบบถ่ายรูปด้วยเขาบอกว่าเป็น
ตอนนี้เป็นควายซุปตาดาราแล้วนะ
นอกจากนี้นะคะทางหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย

ขอบอกเอาไว้ที่หน้าคอกเจ้าบุญรอดเลย
เปลี่ยนแล้วนะจากปกติก็เขียนชื่อเอาไว้ใช่ไหม

เปลี่ยนไปเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรรู้ไหม

บุญรอดบอกฉันชื่อบุญรอด
แต่ก่อนที่จะตั้งป้ายหน้าข้อก่อนจะถามบุญรอด
ถามใบเตยก่อนว่าโอเคไหมนะ
ส่วนเหตุการณ์ที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ
ผู้จัดการหมู่บ้านควายไทยเขาก็ได้ขอโทษขอโพย
ทีมงานละครใบเตยแล้วก็มาติน
พระเอกของเรื่องที่ต้องทำให้เจ็บตัวไปแล้ว
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุที่เหนือการควบคุมจริง

เขาบอกว่าพอเจอเสียงดังสัตว์เขาตกใจค่ะ

แล้วก็อาจจะมาจากความเครียดที่ถ่ายมาทั้งวัน
ต้องบอกว่าบุญรอดเขาเป็นดาราหน้าใหม่

ละครเรื่องแรกเขาก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อยเขาตกใจ

ก็นั่นแหละเป็นละครเรื่องแรกของเจ้าบุญรอด
ไม่ชินกับงานละครไม่ชินกับกล้องไม่ชินกับสื่อ

ใช่หลังจากนี้ก็น่าจะชินกับกล้องแล้วล่ะ
เพราะว่าจะมีคนไปเยี่ยมควายน้องใบเตยบ่อย

เป็นเจ้าบุญรอดเหมือนเดิมหรือว่าจะเป็นชื่อควายน้องใบเตย

อยู่ดีๆมีชื่อไปติดไว้หน้าหน้าข้อ ของเจ้า บุญรอดนะหน้าคอของเจ้าบุญรอดอะ